ที่ปราจีนบุรีค่ะมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงเนี่ย
เมาคลุ้มคลั่งอารวาส
ชาวบ้านก็เลยแจ้งตำรวจครับตำรวจสายตรวจมา
ตำรวจก็พยายามที่จะระงับเหตุ
ไปควบคุมตัวชายคลุ้มคลั่งคนนี้ปรากฏว่าตำรวจ
โดนต่อยโดนเตะโดนเอาอิดทุบจนแบบน็อกสลบไปเลยอะ เฮ้ย
แล้วชายคลุ้มคลั่งคนนี้จะแย่งปืนตำรวจด้วย
จะไปขึ้นรถขับรถทับตำรวจแต่ยังโชคดีนะคะ
ผู้หญิงที่มากับตำรวจนะคะแย่งปืนเอาไว้ได้
แล้วยิงสวนกลับไปชายเมาคลุ้มคลั่งคนนี้ก็เลยได้รับบาดเจ็บนะคะ
เกลี้ยกล่อมขนาดบาดเจ็บแล้วนะยังไม่ยอม
เกลี้ยกล่อมเพื่อนำตัวไปส่งโรงพยาบาลรักษาอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะ

นี่ค่ะขนาดโดนยิงเข้าที่หลังไปแล้วนะคะ ครับ

พูดจาวกไปวนมายังไม่ยอม
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล

เมาค่ะเมาขนาดนั้นเลย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายกิตินันเฟื่องขจรอายุ

ไม่ได้เมายาเสพติดเขาบอกแค่เมาเหล้า
แต่โอ้โหอลวาดคลุ้มคลั่งโวยวาย

รถจักรยานยนต์เขาล้มกระถางต้นไม้เขาแตก
ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะที่บ้านทุ่งโพเมืองทอง
ตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ตำรวจได้รับแจ้งดาบตำรวจเทพประจักษ์สันสิริ
หรือดาบเบิ้มเป็นสายตรวจนะคะ
ก็ไปในที่เกิดเหตุมีผู้หญิงท่านหนึ่งไปด้วย

ทีนี้ค่ะพอไปถึงเห็นว่านายกิตินันกำลังอลวาดอยู่เลย
ดาบเบิ้มพยายามจะระงับเหตุแต่ดาบเบิ้มโอ้โห
ต่อยหน้าจนล้มนะโดนเตะเสยเข้าที่ปลายคางอีก
โดนเอาอิดทุบหน้าอีกอะค่ะดาบเบิ้มนี่สลบเลยนะคุณผู้ชม
ยังไม่พอนายกิตินันยกเหมือนกับเป็นอิดเป็นปูนอะไรอย่างเงี้ย
จะทุ่มใส่คนเห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะร้องห้าม
นายกิตินันก็ทุ่มใส่รถตำรวจแล้วก็ไปแย่งปืนของดาบเบิ้ม
แต่ผู้หญิงที่มากับดาบเบิ้มก็ไวนะคะไปแย่งปืนมาได้
นายกิตินันจะขึ้นรถก็คือรถของตำรวจนั่นแหละ
จะขึ้นรถเพื่อที่จะขับไปทับดาบเบิ้มที่สลบอยู่
โอ้โหแต่ผู้หญิงที่มากับดาบเบิ้มยิงใส่เลยค่ะ
คือยิงใส่รถตั้งใจจะยิงสกัดไม่ให้ขับไปทับดับเบิ้ม
แต่กระสุนไปโดนหลัง นายกิตินันก็เลยได้รับบาดเจ็บ
ก็นั่งเจ็บอยู่บนรถสักพักหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านของตัวเอง
ปิดประตูเลยนะคะแล้วเงียบอยู่ในบ้านเลย
ตำรวจก็เลยมากันเพิ่มหลายนายกู้ภัยก็มามาเกลี้ยกล่อม
ก็เห็นเป็นภาพนี้แหละอันนี้คือเจ็บอยู่นะ
โดนยิงเข้าหลังแล้วนะ ตำรวจเกลี้ยกล่อม
กู้ภัยเกลี้ยกล่อมยังเหมือนจะไม่ยอม
เรื่องต้นก็คือต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ
ถึงจะดำเนินคดีตามขั้นตอน
ส่วนดาบเบิ้มเองก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนาดี

ที่หัวด้วยที่กกหูด้วย
แล้วก็ถูกทุบด้วยของแข็งอาการหนักอยู่เหมือนกัน
โรงพยาบาลนาดีต้องส่งต่อคิดดูแล้วกัน

ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ล่าสุดเมื่อเช้าตำรวจก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านของผู้ก่อเหตุค่ะ
ก็ยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่บ้าง
แม่ของผู้ก่อเหตุชื่อว่านางสมคิดอายุหกสิบ
แม่บอกว่าแม่ก็อยู่กับลูกชายสองคน

วันเกิดเหตุลูกชายดื่มเหล้ามาแล้วเมา
เครียดด้วยไม่ได้ทำงานมาสองอาทิตย์แล้ว

ก่อนเกิดเหตุลูกชายเบิ้ลรถหน้าบ้านอยู่หลายรอบ
แม่ก็ปลีกตัวหลบไปด้านนอก
กลัวว่าถ้าไปห้ามหรือไปพูดอะไร

เพราะลูกชายเหมือนกับเคยคลุ้มคลั่งเคยเมา

คราวนี้อารวาสทำลายข้าวของจนเพื่อนบ้านเขาโทรแจ้งตำรวจนะคะ
แล้วแม่ก็บอกว่าลูกชายเคยถูกจับข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะ

ก็มาเมาอีกแต่เขาอ้างว่าตอนนี้เขาเมาเหล้านะ

เขาอ้างว่าแค่เมาเหล้าแต่เคยมีประวัติเสพยา
แล้วก็เคยถูกติดคุกเรื่องของการเสพยา ภายในอาทิตย์เนี้ยเขาไม่ได้ทำงานไงเขาเลยเหมือนแบบงี่เง่าอะไรเงี้ยงองแงงงองแงงกัน งองแงงกับใคร สองคนแม่ลูกอืม แล้วตอนที่เกิดเหตุนี่แม่ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ เพราะว่าเขามาเขามาจากบนเขาอะเขาว่าเขาไปช่วยเพื่อนทำบ้าน แล้วเขาก็มาถึงเขาก็มาเบิ้ลรถ มาเบิ้ลรถแบบไม่หยุดฉันล้างชามอยู่ฉันก็เลยออกจากบ้านไปคือว่าไม่อยากเห็นเขาไงเพราะว่าถ้าเห็นก็จะต้องทะเลาะกัน อืม อืม
มาฟังข้อมูลจากเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะ

นางขวัญเรือนบอกว่านายกิตินันเบิ้ลรถอยู่หน้าบ้านหลายครั้งมาก
หลังจากนั้นเอาเก้าอี้ไปฟาดรถ
ฟาดกระถางจนลูกสาวเธอโทรแจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาถึงก็พยายามจะคุยจะเกลี้ยกล่อมนายกิตินัน
นายกิตินันได้แต่พูดว่ากูเมาแล้วก็พุ่งไปทำร้ายตำรวจ
ก็คือดาบเบิ้มอะค่ะจนตำรวจสลบอะค่ะ ครับ
เป็นอะไร มันบอกกูเมา เมาเสร็จเท่านั้นแหละไม่รู้ว่ามือข้างนี้เขาจะถือหินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะเนาะ
แต่มาถึงตำรวจปุ๊บมันก็ต่อยเลย

ยิงกูเลยแต่เขาก็ไม่ได้ยิงหรอกเขาก็หนีมันก็เลยไปทุบรถตำรวจ
แล้วรถตำรวจนี่แหละแล้วเราก็อยู่ใน
บ้านมองไม่เห็นไงเขาก็ไปเทิบไปทางนู้นอะแล้วมันขึ้นรถเข้าทางนู้นอะ
แล้วก็เบิ้ลใส่เกียร์ฮึ่นรถมันก็ขยึบขยึบก็ปั้งปั้งปั้งปั้งนะ
แค่นั้นแหละแล้วมันก็ออกนั่งสักพักในรถแป๊บนึงแล้วก็ออกเข้าบ้าน
ทีนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี
บอกว่าอาการของดาบเบิ้มพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่แผลที่ศีรษะเนี่ยเย็บไปเจ็ดเข็มได้
ตำรวจก็แจ้งข้อหานายกิตินันพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่พนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่ นี่ นะคะโอ้โหข้อนี้ เลยนะฮะ
หนักอยู่ข้อหานักอยู่ก็ต้องดูอาการของผู้ต้องหาก่อน
เบื้องต้นตอนนี้ก็รักษาตัวพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถให้การอะไรได้
หลังจากนี้ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอน
แล้วก็ต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของนายกิตินันด้วยนะคะ
เขาอ้างว่าแค่เมาเหล้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าพฤติกรรมขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหแถมมีประวัติเสพยาด้วย
คือแล้วเราต้องอย่างชาวบ้านแถวนั้นแม้แต่แม่เขาเองนะ
แม่ยังหลบไม่กล้าเตือนไม่กล้าห้าม
แล้วมันก็จะเหมือนกับหลายเหตุการณ์คือสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจนได้